กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้สำคัญมากมากนะครับ
ครอบครัวของย่าเทียมจากชายภูมินะครับจะต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
พิชิตโจทย์ให้ได้สี่ข้อจะสามารถคว้าเงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาท
กลับไปบ้านได้หรือไม่มีคุณย่าแล้วก็เด็กเด็กทั้งสี่นะครับ
ต้องช่วยกันสู้นะลูกนะเพื่อครอบครัวของเรานะครับ
สู้ไหมครับสปาย สู้ครับ
ย่า ค่ะ เตรียมตัวมาดีไหมครับ ค่ะก็นิดหน่อยค่ะ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญย่าเทียมมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ พร้อมค่ะ
มาที่ดีนะใช้โอกาสให้เต็มที่นะครับเพราะว่าทุกข้อมีความหมายต่อครอบครัวเรามากเลย
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ พร้อมค่ะ
เรื่องที่หนึ่งมันเทศเรื่องที่สองความรู้ระดับชั้นป๓
เรื่องที่สามโรงเรียนบ้านหนองอ้อ
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าความรู้ระดับชั้นอนุบาล
มันเทศค่ะ เรื่องมันเทศครับ ทำไมถึงเลือกเรื่องมันเทศครับคุณย่า

ที่เริ่มทำมาก็สามปีจ้ะ

เวลาที่ไปขุดมันเกี่ยวข้าวกับเด็กเนี่ยเด็กไปด้วยกันทุกครั้งไหม

ก็ช่วยกันค่ะช่วยกันเก็บเก็บมันกอง

เพราะฉะนั้นพร้อมไหมครับย่า

บรรชาว

แล้วก็มีถุงปุ๋ยนะครับ
มีเชือกให้มีตราชั่งให้
เอาล่ะวันนี้ก็ทำเกี่ยวกับอาชีพของเรานี่แหละครับ

ไม่ไหวค่ะอยากได้หลานด้วย
เอาหลานใครอยากช่วยย่ามาเลยลูกมาเร็ว

ย่า เดี๋ยวให้เด็กช่วย
เขาช่วยอะไรช่วยเอามันใส่ถุงใช่ไหมลูก
เดี๋ยวช่วยกันเปิดถุงนะลูกนะ

โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้ให้ดีนะครับ
และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ

ในเวลาสามนาทีครับ

สู้ครับ

เร็วเจ็บ
มัดเลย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

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องคือ

เรื่องโรงเรียนบ้านหนองอ้อ

เรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาล

ปีนี้กำลังศึกษาอยู่ใช่ไหมครับ

เชิญน้องดีมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
คุณย่าเลือกเรื่องความรู้ระดับชั้นปสามให้นะลูก

เพื่อนหนูเขารู้ไหมว่าเรามารายการเกมต่อชีวิตเนี่ย

เนี่ยเพื่อนโชคต้องดูรายการอยู่แน่เลยวันเทปออกอากาศเนี่ย
โอ้เราออกทีวีแล้วนะ

ให้เพื่อนหยุดโรงเรียนสักหน่อยนะลูกนะ

อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนโชคไหมลูก
โชคเราได้ออกรายการแล้ว
บีมเราเรียนวิชาอะไรเก่งที่สุด

แบบเรียนป๓นั่นแหละลูก
นะลูกนะสมาธิดีนะพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
เขียนเป็นคำย่ออย่างไร
ตัวเลือกที่หนึ่งกฟผ.
ตัวเลือกที่สองกฝผ
ตัวเลือกที่สามกฟท.
ตัวเลือกที่สี่กฟฟ.
ผมเรียน ภาษาไทยเรื่องคำย่อมาแล้วครับ
รอจุดรอจุดแปลว่าโรงเรียนครับ
รอจุดพอจุดแปลว่าโรงพยาบาลครับ
น้องดีมพร้อมแล้วเลือกตัวเลือกไหนครับ
ที่สามครับกฟทครับ
ตัวเลือกที่สามกฟทครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ปุ๊บปั๊บครับ

มีด้วยกันตอนนี้เหลืออีกสามเรื่อง
ก็คือเรื่องโรงเรียนบ้านหนองอ้อ

แล้วก็เรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาล
โรงเรียนบ้านหนองออก
เชิญปุ๊บปั๊บมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตรงที่เราไปยืนเข้าแถวลูกเคารพทงชาติ
หน้าเสาทงหนูเคยสังเกตป่ะ
มีรูปปั้นตุ๊กตาในชุดประจำชาติอาเซียนอยู่หลายตัวเลย

เอาละเข้าคำถามเลยสมาธิดีนะปุ๊บปั๊บนะจะถามแล้วนะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตุ๊กตาที่อยู่บริเวณหน้าเสาทงมีทั้งหมดกี่คู่
คือสองตัวเป็นหนึ่งคู่นะลูก

เออเนี่ยที่ที่เมื่อกี้ที่ยืนคู่กันอย่างนี้เขาเรียกว่าหนึ่งคู่นะลูก

ตัวเลือกที่หนึ่งเจ็ดคู่ตัวเลือกที่สองแปดคู่ตัวเลือกที่สามเก้าคู่และตัวเลือกที่สี่สิบคู่
ผมเรียนโรงเรียนนี้ตั้งแต่อนุบาลสองครับ ผมคิดว่าน่าจะตอบได้ครับ

ตัวเลือกที่สี่สิบคู่ครับ
เอาล่ะผ่านไปสามข้อแล้วปุ๊บปั๊บยังไม่หมดหน้าที่นะลูกนะ

ปั๊บจะต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องสปายขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องเลือกดีนะ

เลือกดีดีนะเหลือเรื่องบ้านของเราแล้วก็เหลือเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาล
ความรู้ ชั้นอนุบาลครับ
เชิญสปายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พี่ปั๊บเขาเลือกเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาลให้นะครับ

ชอบวาดภาพระบายสีไหม

เห็นบอกว่ามีรูปได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ
หนึ่งเหรอลูกเหรอ?

หนูวาดรูปอะไรจำได้ไหมลูก

มีแดดครับ มีแดด

สำหรับเรื่องนี้คือ
ถ้าสีบนสุดของรุ้งคือสีแดง

คือสีอะไร

จ่ายครับ หลายสีนะเอาละ

ลูกชายลุงก็เคยวาดครับ
ผมรู้ว่ามีสีสีครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งสีม่วงครับ
ตอบไปหมดแล้ว

ครอบครัวของย่าเทียมนะครับ
จะสามารถพิชิตโจทย์สี่ข้อ
และรับเงินสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่

ภายในเวลาสามนาทีครับ

หนึ่งแสนหนึ่งแสน

เพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยมีเวลาไขกุญแจต่อชีวิต

ที